วัดสนามชัยฮะที่นี่ฮะ เบิกโรงก่อน

คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนายรำและนางรำ
เขากำลังรำเพื่อแก้บนนะ
เพราะมีสาวดวงดีมาบนบานสารกล่าวที่นี่แล้วได้ตามนั้น
บอกกันก่อนที่นี่คือวัดสนามชัยตะบนตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
วันก่อนสาววัยยี่สิบเก้าชาวจังหวัดอายุทยา
เดินทางมาพร้อมกับนางรำและนายรำ
และไข่ต้มอีกสองร้อยฟอง
มาแก้บนกับท้าเวสุวรรณที่นี่
นี่ยกมือไหว้แบบนี้แล้วก็จุดประทัดปุ้งปั้งปุ้งปั้ง
ถามว่าบนอะไรไว้อะหนูบอกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่เขาบอกว่าบนขอให้สอบติดครูผู้ช่วย
แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงสุดยอด
อ้าวแล้วนี่อะไรอะเลขหมายปลายประทัดแวบเดียว
ผ่านไปแล้วคุณผู้ชม งั้นต้องติดตามหน้าจอเราดีๆไม่ใช่ฟังเพลินๆนะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ดูไปด้วยฟังไปด้วยครับเขาบอกว่า
ท้าเวสุวรรณที่วัดสนามชัยนะมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ที่นี่กันเยอะ
มากราบไหว้อย่างเดียวไม่พอต้องนำดอกกุหลาบสีแดง
ดอกไม้ต่างจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสีแดง
ทูบเทียนก็ขอให้แดงด้วยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบที่นี่
แล้วก็สำเร็จตามนั้นก็เยอะแต่ขณะเดียวกันไม่ได้ตามนั้น
ยังไง ก็มี ก็ไม่ได้ก็ไม่มาเลยไง
ส่วนคนที่ได้เขาก็จะนำการแก้บนมาถวายแก่ท้าเวสวัน
ซึ่งก็แตกต่างกันออกไปคราวนี้เป็นนายรำและนางรำนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะเผื่อใครอยากไปทำบุญเนาะ
ที่วัดสนามชัยฮะเขาเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ
กดพิมพ์พระผงกรุด้วยมือหนึ่งล้านองค์ องค์ละเก้าบาท
เป็นการเช่าบูชานี่นี่กำลังพิมพ์เลยกำลังพิมพ์เลย

ถูกต้องครับคุณชิสาและทั้งหมดปัจจัยจะเอาไปสร้างกุฏิสงฆ์สองชั้นแปดห้อง
ซึ่งเตรียมปลูกเสกในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

รอหน่อยละกันใครอยากจะไปร่วมทำบุญก็เชิญนะครับ
พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลายร่วมกันน้อมถวายบุญกุศลในครั้งนี้
เพื่อให้บุญกุศลในคราวนี้โดนบันดาลให้คุณผู้ชมและสาธุชนทุกท่าน
ประสบความสำเร็จในคราวหน้าต่อไปสาธุเพียง
โหคุณน่าไปทำงานในวัดเหมือนกัน
เป็นนักคณะยกได้เหมือนกันนะคะเออ

ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมบุญกันในคราวนี้